สวัสดีครับ อะเรื่องราวฟุตบอลไทยนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามีแขกพิเศษนะครับบอสเอนะครับ โอ้ครับ
อ่า ขอบคุณ เรียกคำนี้เลยเรียกเอธรรมดาก็ได้ครับแหมไม่ต้องขนาดนั้นครับ ยินดีครับ เห็น
เดินขึ้นมาต้องบอกว่าวันนี้เราใช้สถานที่

ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าโอ้โหเราออร่าจับมาก
ไม่ไม่ไม่เลยครับก็ก็ต้องบอกว่าสงสัยทีมงานเขาเขาเขาอยากเรียกแบบนี้มั้ง
แต่ว่ากันเองผมว่าวันนี้ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาเยี่ยมได้ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณด้วยนะครับ นะครับยินดีครับครับ
ก็เอ่อเรื่องของฟุตบอลไทยต้องพูดถึง ตอนนี้แหละนะครับ ครับ
เพราะว่าได้มีโอกาสในการชมฟุตบอลไทย
จะจะบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังอันนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังครับ
จริงๆ ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จริงๆ ต้องบอกว่า
ปีนี้เนี่ยฤดูกาลที่เหลืออยู่เนี่ยของ
เนี่ยลิขสิทธิ์อยู่ที่สมาคมฟุตบอลนะครับ
นะครับแล้วก็อาจจะประสานงานในเรื่องของการเอ่อถ่ายทอด
ช่วยกันก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นการช่วยกันร่วมมือกันหลาย ๆ ฝ่าย
ช่วยกันให้เราได้ชมฟุตบอลไทยลีกกันฟรีๆ
เท่าที่ดูจากกระแสในสัปดาห์แรกอะผ่านไปแล้ว
สัปดาห์แรกเป็นยังไงบ้างครับ กระแสพอใจไหมครับ
ก็ต้องบอกว่ามัน ยังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงอีกพอสมควรนะครับผลงาน
ครับ ก็ถามว่าพอใจไหมก็พอใจในแง่ของการที่คนไทยได้ดูฟุตบอลไทยได้ง่ายขึ้น
พอใจที่ทุกคนได้เขาเรียกอะไรอะได้ ได้เห็นความสนุกของฟุตบอลไทยลีกมากขึ้น
แต่ว่าก็แน่นอนครับมันยังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่ต้องปรับปรุงก็คงจะต้องปรับปรุงกันไปตามตามจังหวะเวลา
ก่อนหน้านี้อยู่วงนอกมองเข้ามา แล้ววันนี้อยู่วงในที่เห็นการทำงานแล้วเป็นยังไงบ้างครับฟุตบอลไทย
ก็ต้องบอกว่าฟุตบอลไทยสนุกนะ เป็นฟุตบอลที่เราอะถ้าเราดูฟุตบอลกันมา มันก็มีฟุตบอลหลากหลายประเทศ
แต่ละประเทศก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเองผมว่าฟุตบอลไทยเนี่ยก็เล่นฟุตบอลเอาใจแฟนบอลนะ
คือมีจังหวะบุกได้ก็บุกยิงได้ก็ยิงเป็นลุ้นกันหน้าประตูกันมัน
ก็ผมว่าในแง่ของคนชอบฟุตบอลฟุตบอลไทยสนุกอะ
ครับ เริ่มที่จะเห็น มิติอะไรใหม่ๆ ที่ก่อนหน้านี้อาจจะเราได้เห็นในงานแถลงข่าวว่าจะมีรายการแบบนี้ อืม
ซึ่งรายการแบบนี้เราเองก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเหมือนกันที่จะเอานักฟุตบอลมาทำอาชีพนู้นอาชีพนี้ อืมอืม
พอเข้ามาวันนี้เริ่มที่จะเห็นแล้วเนี่ยมีอะไรที่คิดว่าเอ้ยมีไอเดียอะไรเพิ่มไหมครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่ามีไอเดียจริงๆวันที่ present ในงานแถลงข่าวเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นไฮไลท์แล้วกัน
จริงๆรายการที่เราเตรียมไว้ผมว่ามีมากกว่า สามสิบ รายการนะครับ
แล้วก็ยิ่งพอมาได้เขาเรียกอะไรอะ ทีมงานทุกคนได้มาเห็นศักยภาพของนักฟุตบอล
มันมีคอนเทนต์อะไรอีก เขาเรียกอะไรเยอะแล้วมันอยู่รอบ รอบคำว่าฟุตบอล อืม
มองในมุมของการที่จะให้บันเทิงกับกีฬาเนี่ยมันผสมผสานกันลงตัวยังไงครับพี่
มันอยู่ที่ว่าเราจะผสมยังไงให้มันกลมกล่อมนะครับก็อย่างที่บอกสปอร์ตมันมีความตื่นเต้นความสนุกความเร้าใจของตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ
อันเนี้ยมันแล้วแต่เราจะปรุงมันเหมือนโทษนะฮะเราเหมือนเป็นเชฟอะนะครับหยิบส่วนผสมต่างๆมาแล้วดูซิว่าเอ๊ะเราจะปรุงจานนี้ออกมาให้ถูกปากคนดูคนชมได้ยังไง
ในเรื่องของมูลค่าที่มีการออกข่าวมา ถ้าพูดถึงตัวเงินก็ถือว่าค่อนข้างสูงมาก แล้วมันเป็น ประวัติการณ์ด้วย ซ้ำไป ครับ
ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าเราเข้ามาในมุมของคนทำคอนเทนต์จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราการการประเมินมูลค่าเรามองการประเมินมูลค่าบนสิ่งที่เรากำลังจะนำมาใส่ นะครับเราไม่ได้ประเมินมูลค่าบนสิ่งที่มันเป็นอยู่ครับ
คือถ้าเราประเมินมูลค่าในสิ่งที่มันเป็นอยู่ แล้วเราคิดว่าเราจะไม่ทำอะไรมันเลย เราจะมาถ่ายทอดมันเฉยๆ ผมก็เชื่อว่ามันก็คงจะอยู่เท่านี้ หรือไม่ก็คงจะลงไปเรื่อยๆ เพราะไม่มีใครโทษนะฮะ เหมือนเราผมซื้อต้นไม้ต้นหนึ่งอะต้นนี้สูงใหญ่มากเลย มันควรราคาเท่านี้ แต่ผมตั้งใจว่าผมจะซื้อมันมาปลูกไว้เฉยๆ แล้วผมก็จะไม่ดูแลมันเลย ครับ อืม ครับ อืมอืม ครับอืม คุณให้คุณให้มูลค่ามันเท่าไหร่อะ อาจจะถ้าผมเข้าใจว่าเออผมจะซื้อต้นไม้ต้นนี้มาปลูก แล้วผมคิดว่าเดี๋ยว

ว่ามันน่าจะมีองค์ประกอบ ที่มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับเซนส์เองเราทำอย่างที่บอก ผมก็บอกว่าเวลาทุกครั้งที่ผมแถลงหรือว่าสัมภาษณ์เนี่ยผมก็จะบอกว่าสิ่งที่เราถนัดคือการทำคอนเทนต์ การทำคอนเทนต์รอบๆเนี่ยมันทำให้คนรู้จักฟุตบอลไทยมากขึ้นนะครับและการพอเรารู้จักฟุตบอลไทยมากขึ้น คนดูก็อยากจะดูมาครับ กขึ้น ความนิยมมัน
มูลค่ามันเกิดจากความนิยม ถูกไหมฮะ ถ้าเราสร้างความนิยมขึ้นมาได้มันก็ควรที่จะขึ้นไป ก็ก็ผมก็เชื่อหลักการตามที่ ครับ ครับ ครับ อืม ครับอืม ครับอะระยะเวลา แปด ปี ที่โอเคเป็นการประมูลที่ระยะเวลานานที่สุดแหละตั้งแต่เคยมีในประวัติศาสตร์มา เรื่องของความเสี่ยงแน่นอนก็ต้องมีในเรื่องของมูลค่าตรงนี้ มีการประเมินอย่างไรครับก่อนที่เซนส์เองจะเข้ามาร่วมที่จะทำคอนเทนต์ตรงนี้ครับ ครับ ถูกครับ ก็ต้องบอกว่าพอเป็นแปดปีเนี่ยมันก็เรียกว่าทำให้ในแง่ของผู้ลงทุนใหม่

มีทีมโปรด ลิเวอร์พูลอย่างที่เป็นข่าว มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้ว ก็อ่าใช่ครับเดี๋ยวถ้าเอาตอนเด็กๆนะ เอาตอนเด็กๆสมัยผมนะ ทหารอากาศอะ เออ ค่ะ อืมอะ ตอนเด็ก ๆทหารอากาศ อืมถ้า ถ้าตัวเองอ่าลงไปอยู่ในสนามเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นไงปิยพงษ์ อ๋อ
คือตอนเด็กๆตอนเด็กๆที่แบบเด็กๆเลยอะประมาณสักเจ็ดแปดขวบ
เราก็รู้สึกว่าเราอยากเป็นคนทำประตูได้เฮ แล้วมันทุก อ๋อครับ

ครับ แต่พอเราเล่นเล่นเล่นไปเราก็จะเริ่มหาตัวเองเจอใช่
ส่วนตัวส่วนตัวผมเองผมผมถ้าให้ผมเป็นนักฟุตบอลสักคนหนึ่ง
ผมอยากจะเล่นประมาณสักกองกลางมากกว่า อื
ประเภทแบบเขาเรียกอะไรอะ เอ อเป็นคน มิดฟิลด์ตัวจ่ายเกม ทำเกม
อาจจะไม่ถึงกับทำเกมอะแต่ผมผมผมรู้สึกว่า

ดูทั้งแผงกองกลางอาจจะช่วยกองหลังได้บ้าง
เพราะว่าอะคุณเอเองอาจจะเชียร์ลิเวอร์พูล
คิดว่าตัวแทนของคุณเอคือใคร

แต่ว่าขาดเขาแล้วคุณก็ก็ก็จะรู้สึกอะ เออก็เออ ก็คือขาดไม่ได้ คือจริงๆจริงๆพี่เอก็แบบอยากจะเป็นแบบอารมณ์นักฟุตบอลที่แบบใครขาดไม่ได้เหมือนกันถูก ไหมประมาณนั้นไหมครับอืมครับ ก็ต้องบอ กว่าจริงๆก็ออกฟุตบอลมันเป็นทีม นะครับใช่ ใช่
เป็น สิบเอ็ด คนที่มันจะต้องช่วยกัน ให้ให้ทีมชนะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ในสไตล์ผมคือ ครับครับ
โทษนะฮะตำแหน่งไหนว่างแล้วเราพอเล่นได้เราก็อยากไปเล่น อะถูกป่ะ บาง ทีทีมมันสมดุลขอโทษนะบางทีเราไปอยู่ในทีมที่โอ้โหอุ้ยเกมรุกมันจัดจ้านเหลือเกินเว้ย อ่าอยากช่วย
มันก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่ส่วนผสมของทีมมันเหมือนการทำงานนะครับครับ ครับ
เราทำงานร่วมกันแบบนี้มันก็จะมีคนที่ถนัดอะไรบางอย่าง
เราก็เสริมให้มันเด่นขึ้นมา มากกว่า ครับ
มันขึ้นอยู่กับเรียกว่าผลงานของทีม
ไอเนลสันเองอาจจะไม่ใช่เป็นนักเตะพวกหวือหวาอะไรมาก

บางทีมันก็เหมือนเป็น ผู้ปิดทองหลังพระอยู่เหมือนกันนะ

ถ้าปี สองพันสิบสาม นะ ตอนที่เจอหลาดลื่นนะ ครับครับ
เจอหลาดลื่นอันนั้นอันนั้นผมว่าโอเคอันนั้นก็เรื่องหนึ่ง
แต่สิ่งที่ผมเห็นความเขาเรียกอะไร
จุดที่แบบทำให้ลิเวอร์พูลไม่ได้แชมป์ปีนั้นนะ
คือ สาม แมตช์สุดท้ายที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันโดนใบแดง อื

แม ตช์สุดท้ายนั่นคือ สาม แม ตช์ที่ลิเวอร์พูลเก็บแต้มแทบจะไม่ได้เลย อ๋ อ ครับ
เพราะกองกลางคุณขาดขาดความสมดุลไป อื

คนอื่นจะมองไงก็แล้วแต่แต่ถามผม
จำได้เลยว่าแมตช์ตอนที่จอร์แดนแฮนสันโดนใบแดง

แมตช์ครับ ก็คือขาด อะก็อะไรประมาณนั้นอันนี้คุยกัน
ลิเวอร์พูล ขำๆนะ ครับ อ่าอ่าครับ ครับแน่นอนลิเวอร์พู

ฟุตบอลไทยเนี่ยเท่าที่คุณเอได้มีโอกาสดูเนี่ย

เซนส์ที่จะนำมาใช้กับฟุตบอลไทยได้ไหมครับ
ว่าฟุตบอลไทยก็จะเป็นอะไรที่ เป็นฟุตบอลสมัยใหม่แล้ว

หมายของผมคือ เราทำงานกันบน
สถิติ ถูกป่ะ ทีมฟุตบอลในไทยลีกโอเค ครับ

เหมือนลิเวอร์พูลที่ภาษาคือดูจาก stat
ซื้อตัวจาก จากผลงานตามตัว

ผมว่ามันเป็นแนวทางที่จริงๆทีมไทยลีก

กำลังทำให้ลีกแข็งแรงอยู่เนี่ย

เพราะคุณไม่ได้มีเงินจ่ายทั่วไปเยอะแยะหรอกถูก
คุณไม่ใช่แบบคุณไม่ใช่ทีมที่มีเขาเรียก

ผมว่าหลักการมันควรจะคล้ายๆกัน
ซื้อบนสิ่งที่เขาเป็นจริงๆ

โอเคแน่นอนเรื่องของสถิติก็เป็นเรื่องครับ
ที่อาจจะเป็นเรื่องไม่ใหม่มาก
แต่ก็ ยังไม่ได้มีการให้ความสำคัญกันอย่างจริงจัง อืม

เวลาเราดูเราดูบนสถิติสถิติ

นะครับเขาจะเข้ามาช่วยเรียกว่าให้ข้อมูลนะครับ
ทำให้เวลาในการแข่งขัน

ทีมสองทีมนี้มันมีความแตกต่างกันยังไง

เท่ากับว่าตลอด เก้าสิบ นาทีที่เราจะได้ดูเนี่ย
จะเป็นน่าจะมีมิติใหม่ๆที่จะเข้ามา

สถิติมันจะทำให้คุณดูสนุกขึ้น
มันไม่ใช่แค่การบรรยายฟุตบอลในสนามเท่านั้น
มันจะมีตัวเลขที่บางทีคนดูก็รู้สึกไม่
คือบางทีเราดูเราจะเห็นว่าเฮ้ยคนนี้เหมือนจะเล่นดี
แต่มันจะมีคนที่มันมันเหมือนจะเล่นดีกว่าด้วย
ประเภทปิดทองหลังพระจริงๆแทบจะแบบ

มันไม่ใช่แค่ตอนที่ได้ครองบอลเท่านั้นนะ off the ball เขาก็เขาก็มีส่วน

ถูก ที่เราไม่รู้ สถิติที่ ไม่รู้
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมว่าทีมฟุตบอลอย่างอย่างที่บอกแหละ

เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเรามีไอตัว stat เข้ามาเสริม
มันก็จะทำให้การดูฟุตบอลของของคนไทยสนุกขึ้น ครับ

สถิติ ที่แบบนักฟุตบอลที่เราไม่เคยรู้ อืมคร
ก็อาจจะได้แบบแจ้งเกิดกับสถิติตรง นี้ด้วยนะ ใช่
พอมีแมตช์การแข่งขันที่ได้ชมไปสัปดาห์ที่ผ่านมา
เริ่มที่จะสนุกกับมันไหมครับสำหรับตัวคุณเอง
จริงๆก็ก็ก็ดูมาเรื่อยๆต้องใช้คำนี้แล้วกันครับ
ผมก็ดูฟุตบอลไทยมาเรื่อยๆ แล้วก็พยายามทำความเข้าใจ

พยายามดูว่าเอ๊ะเราเอ่อเราจะสามารถเข้ามาเติมเต็มในส่วนไหนได้บ้าง
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยยิ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ได้ได้มีโอกาสดูเต็ม
ก็รู้สึกว่า คิดไม่ผิดอะเออรู้สึกว่า เออเนี่ยไงบอลไทยก็สนุกอะ ครับ
สนุกจริงๆอะแล้วแล้วคนไทยก็ชอบเชียร์ทีมไทย ครับ
เพียงแต่ว่าบางท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้ดูนะครับ
วันนี้ขึ้นมาอยู่บนฟรีทีวี ได้ดูทุกคู่ ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้ทุกคนชื่นชอบในแต่ละทีมมากขึ้น

อะเรื่องของทีมชาติไทยด้วย นะครับ ครับ
ฟุตบอลทีมชาติเพราะว่าเรื่องของการประมูล
มันก็รวมถึงเรื่องของทีมชาติไทยด้วย

ทีมชาติไทยในมุมมองของพี่เอเป็นยังไงบ้างตอนนี้

จริงๆคนไทยเราเวลาเราทีมชาติไทยเราเตะ
เราก็เชียร์กันอย่างอย่างอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ

ลีกกับทีมชาติมันมีความสัมพันธ์กันอยู่ในระดับหนึ่งนะครับครับ
นั่นก็คือว่าถ้าลีกคุณแข็งแรง
นักเตะทีมชาติคุณก็จะมีความสามารถมากขึ้น

เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการฝึกฝนการอะไรพวกนี้เนี่ย

ทีมชาติที่ประสบความสำเร็จลีกในประเทศต้องแข็งแรง อันนี้หลีกไม่พ้นเลยนะ ทีมชาติที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ที่ ครับ
อลโลกคือลีกในประเทศของเขาแข็งแรง วันนี้ผมว่าไทยลีกเราก็แข็งแรงในระดับหนึ่ง เพียงแต่ว่าวันนี้เราควรจะมาส่งเสริม ใช่
ความนิยมนะครับส่งเสริมการที่จะทำให้
ฟุตบอลไทยมากขึ้นนั่นนั่นคือความสัมพันธ์กันนะครับเพราะฉะนั้นเองถามว่ามุมมองผมกับทีมชาติเป็นยังไงผมก็ก็ต้องบอกว่าวันนี้ทีมชาติไทยก็ไปในทิศทางที่ผมผมว่าทั้งโค้ชที่มีความสามารถนะครับทั้งนักเตะนะครับทั้งสมาคมเอง

ทำให้คนไทยรู้จักฟุตบอลไทยมากขึ้น
ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่อาจจะมีเสียงเชียร์นะครับในสนามที่ดังขึ้น
คนดูติดตามมากขึ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้นักเตะทีมชาติไทยมากขึ้น
ครับ เห็นคุณเอบอกว่าคนไทยจะได้ดูฟุตบอลไทยได้ง่ายขึ้น
ไม่ใช่เจ้าของช่องนะก็ต้องพูดแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้มันคือการที่จะสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาใหม่ นะครับครับ
ไว้สำหรับดู ฟุตบอลไทยโดยเฉพาะ
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคุณเข้ามาอยู่ในแอปนี้นี่
คุณดูตั้งแต่แบบ เรียกว่าวิเคราะห์ก่อนเกม ระหว่างเกมหลังเกมในทุกๆคู่ได้เลย
ครับ อืม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแตกต่างกันตรงนี้
แอปตัวนี้ใกล้ที่จะออกมาหรือยัง
ตอนนี้ก็ก็อยู่ในขั้นตอนของการเอ่อเรียกว่าไงฮะปรับปรุงให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
แน่นอนว่าปีหน้าเนี่ยฟุตบอลไทยจะเปลี่ยนไปถูกไหมครับในมุมมอง ตรงนี้ก็ต้อง
อาจจะมีช่วงวิเคราะห์ไฮไลท์เฉพาะไทยลีกไปอยู่ในบางช่อง
ที่คนพูดง่ายๆคนไทยสามารถดูได้ฟรี
เหมือนผมตอนโทษนะฮะตอนผมเด็กๆกว่าผมจะได้ดูพรีเมียร์ลีกเป็นสดแบบนี้เนี่ย
แต่จะมีการวิเคราะห์ให้คุณได้รู้จักทีมทีมพวกนี้มากขึ้น
มันก็อาจจะคล้ายๆกันเป็นการผสมผสาน
และสุดท้ายผมก็ก็อยากจะสร้างแพลตฟอร์มสำหรับ
คนรักฟุตบอลเหมือนที่เนี่ยที่ที่ปุ้นทำคอนเทนต์ขึ้นมาเนี่ย

นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็จะมีแพลตฟอร์มที่คุณสามารถ
ที่จะมา หารายได้จากตรงนี้ได้ด้วย อื

ยังพอมีอะไรที่จะเปิดเผยได้ว่า กำลังที่จะคิดจะทำ
ว่าเนี่ยน่าจะเป็นอีกไม้เด็ดเหมือนกัน
ที่จะทำให้แบบคนเข้ามาสนใจฟุตบอลไทย
จริงๆก็ต้องบอกว่าในหลายๆรายการที่เราแถลงข่าวไปนะ
ตอนนี้ก็ ตามสถานีต่างๆที่เราเข้าไปพูดคุย

แล้วก็ เชื่อว่าตั้งแต่ต้นต้นปีหน้าเลยนะ คุณก็จะได้เห็นรายการพวกนี้แหละครับ
มีมาก่อนแน่นอน อะซีรีส์ ซีรีส์ ฟุตบอลอะ เป็นยังไงครับ อ่า อ่าซี รีส์วายครับ อ่า ก็ตอนนี้ก็กำลังคุยในในในแง่ของวางวางตัวนักแสดงอยู่ ครับ
แล้วก็มีสถานีสนใจแล้วนะครับมีมีผู้ร่วมลงทุนที่สนใจเลย
คือต้องบอกว่าวันนั้นผมแถลงข่าวเสร็จเนี่ย
กลับมานั่งปุ๊บในโทรศัพท์ผมนี่โอ้โห
มาจากหลายหลายช่องทางเหลือเกินนะ
ก็อยากจะบอกเขาจริงๆแล้วมีมากกว่านั้นด้วยนะ ครับ

ครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกไม้เด็ดเหมือนกัน
เพราะว่า เออมันครอบคลุมมากๆสำหรับตั้งแต่อายุโอ้ มมต้นขึ้นไป อ่าใช่ครับ อย่างที่บอก
ก็คืออย่างที่บอกเลยครับว่าเราเรามารดน้ำเรามาพรวนดินเรามาใส่ปุ๋ย
อะ เพราะฉะนั้นเองนี่คือสิ่งที่เราทำถนัดอยู่แล้วครับ
เราเราก็เลยเอาของที่เราถนัดเนี่ยมาใส่ให้มันมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วก็หลายๆสปอนเซอร์เองก็ก็ตามเขาก็สนใจในส่วนนี้นะครับ
พอเรา present เข้าไปเขาก็บอกเออจริงๆ พวกคอนเทนต์ที่รอบฟุตบอลเนี่ยโอ้โหน่าสนใจ
อะไรคุณเออยาก จะพูดถึงให้ไปถึงฝากไปถึงแฟน ครับ
บอลหน่อยครับ ก็ฝากถึงแฟนบอลไทยทุกคนนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า
เซนส์เองนะครับจริงๆปีนี้เราเราไม่ได้เป็นเจ้าของสิทธิ์โดยตรงนะครับ
เพื่อให้แฟนบอลไทยได้ดูฟุตบอลไทยฟรีๆทางฟรีทีวี
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็อาจจะมีความไม่ไม่สมบูรณ์แบบอยู่บ้าง
ก็ผมยินดีรับฟังทุกคำติชม
ผมเอง ทำรายการโทรทัศน์มาเรา
เราน้อมรับทุกคำติชมมาโดยตลอด
นะครับเพราะฉะนั้นเองข้อไหนที่เราคิดว่าเราจะปรับปรุงและทำให้ดีขึ้น
ตอบโจทย์ทุกคนได้มากขึ้น ผมยินดีที่จะทำนะครับ
แล้วก็ผมอยากจะให้คนไทยได้ดูฟุตบอลไทยกัน
และรักฟุตบอลไทยให้มากขึ้น
ความหวังของพวกเราทุกคนที่อยากจะเห็นฟุตบอลไทยไปบอลโลก

การได้ ให้ที่ให้ทุกคนได้ชมได้ดูกันอย่างเต็ม
ต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นฝากติดตามฟุตบอลไทยกันด้วยนะครับ ครับ

ขอบคุณมาก ครับขอบคุณ มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณ มากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป